มาดูเหตุการณ์นี้กันค่ะคุณผู้ชมคะเป็นเหตุการณ์โหดเลยนะคะที่จังหวัดเชียงใหม่
ปรากฏว่ามีคนใช้มีดอิโต้ เข้าไปฟันคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมงานนี้มีคนตายสามเลยนะคะแล้วบาดเจ็บอีกหนึ่งคน
แล้วปรากฏว่าอ้าวสาเหตุมันเกิดจากอะไรกันแน่ทำไมถึงใช้มีดไปฟันกัน
เป็นเหตุสลดค่ะ ที่ตำบลม่อนปิ่นค่ะอำเภอฝางที่เชียงใหม่
บ้านหลังนี้เป็นบ้านลักษณะไม้ไผ่ขัดกันนะคะแล้วก็ใต้ถุนบ้านยกสูง
เจอศพของนายจะบือค่ะอายุห้าสิบแปดปีถูกฟันตรงลำคอหนึ่งแผลค่ะ
ซ้ายด้วยหนึ่งแผลแล้วยังมีศพของนางนาแฮค่ะ
อายุห้าสิบปีนี่ก็ถูกฟันตรงลำคอมีมีดอิโต้เนี่ยเปื้อนเลือดยาวประมาณสักหกสิบห้าเซนค่ะ
น่าจะเป็นของคนก่อเหตุศพนี้คืออยู่ในบ้านนะคะ
ทีนี้เจออีกหนึ่งศพศพนี้คือนายจะแสเป็นชาวเขาเผ่าลาหูค่ะ
อายุ สี่สิบห้า ปี พบเป็นศพอยู่บริเวณไหนไม่ได้อยู่ในบ้าน
แต่เขาอยู่ตรงด้านล่างของบ้านสภาพศพแบบนี้คุณผู้ชมดูนี่
คอหักแล้วคิดว่าเขาน่าจะตกลงมาจนทำให้เขาคอหักและเสียชีวิตนะคะ
นายอีกคนนึงชื่อนายนะคะนายจะหย่อค่ะ
อายุหกสิบเอ็ดปีคนนี้เนี่ยถูกฟันเข้าที่หัวไหล่นะคะ
บาดเจ็บเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็นำตัวส่งโรงพยาบาลฝาง
เจ้าตัวเนี่ยให้การแบบนี้คนที่ตายอยู่ตรงหน้าบ้านด้านล่างเนี่ย
คือนายจะแสคนนี้เป็นคนก่อเหตุเอามีดอิโต้ไปฟันอีกสองคนในบ้านจนตาย
จนกระทั่งตัวเองตกลงมาแล้วเสียชีวิตเหมือนกันตำรวจเนี่ยเดี๋ยวต้องรวบรวมพยานหลักฐาน
เพราะต้องหาสาเหตุก่อนแต่หนึ่งในชาวบ้านเนี่ยเหมือนเขาให้ข้อมูลว่าเขาทะเลาะกัน
แต่ยังไม่รู้ว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรนะคะจนถึงขั้นฆ่ากันตายแบบนี้เลย ครับ